คุณผู้ชมครับนอกจากวันนี้ครบหนึ่งปีวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว
ประสบกนิกรไทยทั่วทั้งประเทศ เรายังมีหน้าที่สำคัญสำหรับการที่จะทำให้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้
วันถวายพระเพลิงพระบรมศพเป็นไปอย่างสมพระเกียรติที่สุดนะครับ ค่ะ
วันนี้แม่ทัพภาคที่หนึ่งได้ออกมายืนยันเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยการรักษาความปลอดภัยในช่วงงานพระราชพิธีทั้งหมด
โดยกองอำนวยการร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ได้ยืนยันถึงความพร้อมในการดูแลประชาชนที่จะเข้าร่วมพระราชพิธี
ซึ่งประชาชนจะสามารถเข้าพื้นที่ได้หลังเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ส่วนกรุงเทพมหานครได้เตรียมจุดบริการอาหารและน้ำดื่มไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า จุด
สำหรับประชาชนที่จะเข้าไปในพื้นที่นะคะให้ใช้รถรับส่งที่จัดเตรียมเอาไว้ให้
ผู้ที่มาจากทางภาคเหนือภาคอีสานจอดรถที่ฟิลเจอร์ปาร์ครังสิต
เมืองทองธานีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะได้ค่ะ
ส่วนทางภาคตะวันออกก็มาจอดรถได้ที่เมกะบางนา
ภาคตะวันตกมาจอดรถกันได้ที่เซ็นทรัลศาลายาพุทธมณฑล
ส่วนใครที่มาจากภาคใต้ก็สามารถไปจอดรถได้ที่เซ็นทรัลพระรามสอง
แล้วก็จะมีรถรับส่งไปยังห้าจุด
ซึ่งก็คือที่สนามม้านางเลิ้งบ้านมนังคศิลา
แยกวิสุทธิกษัตริย์ปากคลองตลาดแยกอรุณอมรินทร์
จากนั้นประชาชนก็จะต้องเดินเท้าเข้าไปในพื้นที่พระราชพิธีเท่านั้นค่ะ
ไม่สามารถนำรถเข้าไปได้อย่างแน่นอนนะครับ
ขณะที่พลโทกู้เกียรติศรีนาคาแม่ทัพภาคที่หนึ่งระบุว่า
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยของกองทัพภาคที่หนึ่ง
จะดูแลในทุกพื้นที่ขอให้ประชาชนมีความมั่นใจ
ขณะนี้เรื่องการรักษาความปลอดภัยและงานด้านการข่าว